เริ่มดูที่จังหวัดลบบุรีกันก่อนเลยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อค่ะ
ชนอย่างจังเข้ากับรถกระบะ
เหตุการณ์นี้นะคะมีคนเสียชีวิตห้าคน
แล้วก็มีคนรอดชีวิตมาได้หนึ่งคนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจโทอำนาจแจ่มจันทร์สารวัตรสอบสวนสพท่าวุ้ง
พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงลบบุรี
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกบายพาร์ทโพตลาดแก้ว
ถนนสายลบบุรีสิงห์บุรีหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลโพตลาด อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีนะคะ
เนี่ยค่ะไปพบรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
ชนเข้ากับรถกระบะค่ะ
คือเนี่ยนะลักษณะของรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
จอดขวางกลางถนนสามแยกแบบนี้ค่ะ
ไปตรวจสอบด้านหน้ามีรอยชนพังยุบเลยนะคะ
ถูกชนสภาพพังยับเยินทั้งคันเช่นเดียวกัน
คือ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

ซึ่งรถกระบะคันดังกล่าวคาดกันว่า
น่าจะเป็นรถขนส่งสินค้าการเกษตร

ไปตรวจสอบเพิ่มเติมภายในรถกระบะ

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ

นำตัวผู้บาดเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลท่าวุ้ง
แล้วก็นำตัวผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ
ทีนี้ไปสอบถามนายสำรวยพับสะน้อยอายุห้าสิบแปดปี
เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงยืนรอที่จุดเกิดเหตุ
เล่าว่าตัวเขาเองขับรถกลับมาจากจังหวัดชายนาฏ
เพื่อจะมุ่งหน้าไปจังหวัดสิงห์บุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกเลี่ยงเมือง
มีการเปิดสัญญาณไฟกระพริบสีส้ม
คือจุดตรงนี้สามแยกตรงนี้เนี่ยก็มีการตั้งสัญญาณไฟอัตโนมัติ
คือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้าแต่ปรากฏว่าตอนที่มันเกิดเหตุคือตีสี่กว่า
สัญญาณไฟยังไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นก็สัญญาณก็เลยเป็นกระพริบกระพริบไว้
ก็เลยกลายเป็นแยกวัดใจโดยอัตโนมัติ
นายสำรวยคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยเล่าบอกว่า
ตัวเขาเองจะเลี้ยวขวาเข้าถนนเลี่ยงเมือง
แต่มองไม่เห็นรถกระบะที่วิ่งมาทางตรงก็เลยตัดสินใจเลี้ยว
แล้วก็ทำให้พุ่งชนเข้าอย่างจังจนกระทั่งมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ
มีอีกหนึ่งคนนะคะที่เราไปพูดคุยด้วย
ก็คือนางสาวยุภาพรแสนจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นภรรยาของคนขับรถกระบะแล้วก็คนขับรถกระบะเนี่ยก็เสียชีวิตด้วย
เธอเล่าบอกว่าตัวเธอเองแล้วก็ผู้เสียชีวิตทั้งหมด
เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายมีดขายเครื่องมือการเกษตร
โดยจะตระเวนขายตามตลาดนัดในจังหวัดต่าง
แล้วก็จะมีการพักค้างแรมที่วัด
ในวันนี้ออกเดินทางมาจากตัวเมืองลบบุรี
เพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ

แต่พอเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถูกรถพ่วงพุ่งชน
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเธอเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าสามีที่เป็นคนขับรถกระบะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
หันมากอดเธอไว้คล่อมเธอไว้ ค่ะ
ก่อนที่รถจะพลิกตะแคง
ทำให้เธอรอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิดนะคะ
แล้วก็เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้

ก็แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ